พาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรปราการกันหน่อย

ต้องบอกว่าเป็นพี่เขยน้องเขยกัน
คือเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเกิดขึ้นในครอบครัวเครือญาตินี่แหละค่ะ
รัวยิงกันกลางตลาดถึงขั้นอาการสาหัส

แต่ที่แน่ตำรวจรู้ตัวแล้วแล้วก็มีการออกหมายจับแล้ว
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นความแค้น
เพราะก่อนหน้านี้มือยิงก็ยิงคนเจ็บมาแล้ว

โดนจับเข้าคุกไปแล้วได้ประกันตัวออกมาสู้คดี

เพราะกลับมาก่อเหตุซ้ำแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้คนเป็นแม่หนักใจมาก
คนหนึ่งก็ลูกชายที่โดนยิงอีกคนก็ลูกเขยที่เป็นมือยิงครับ
ไปดูกันหน่อยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพสำรงใต้เนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่ตลาดนัดรัศมีอนันต์นะคะ

คนเจ็บชื่อนายสมคิดเกรดแก้วหรือว่านายจ๊าบอายุห้าสิบปี
สภาพเนี่ยนอนบาดเจ็บตะแคงข้างจมกองเลือดเลยหายใจโรยรินเลยค่ะ
เขาถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมมใต้กกหูซ้ายลำคออีกสองนัด
ใต้รักแร้และตามร่างกายรวมถึงแผ่นหลังอีกสามแห่ง
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
มีอีกคนนึงโดนลูกหลงนะคะได้รับบาดเจ็บจากการวิ่งหลบกระสุนค่ะ
คือนางสาวอัชราพรอายุ ยี่สิบสี่ ปีก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการแล้ว
คนก่อเหตุตอนแรกเนี่ยทุกคนรู้แค่ชื่อเล่นคือชื่อต้น
ฉายาคือต้นรั่วเคยเป็นคู่อริกันกับนายจ๊าบคนถูกยิงเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกในต้นเคยเอาปืนยิงจ๊าบไปแล้วสองครั้ง
ก็เลยถูกตำรวจจับแต่ในต้นเนี่ยประกันตัวออกมาสู้คดี
แต่สุดท้ายออกมาก่อเหตุเหมือนเดิมเลย
ตำรวจเจอปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มมตกอยู่ที่พื้น ห้า ปลอกนะคะ

ตำรวจเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้ว
วันนี้เราส่งคุณชิวภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่ตลาดนัดรัศมีจุดเกิดเหตุนะคะ
จุดที่ในจ๊าบถูกยิงเนี่ยคือหน้าร้านขายอาหารที่อยู่ในตลาด
ตอนไปถึงเนี่ยร้านค้าเนี่ยเขาไม่ได้เปิด
ก็ได้คุยกับเจ้าของร้านเป็นสามีภรรยากัน
เจ้าของร้านเล่าเหตุการณ์แบบนี้
วันนั้นในจ๊าบมาเนี่ยมาที่ร้านจริงแต่ไม่ได้มานั่งกินเหล้า

คือพอปิดร้านปุ๊บเนี่ยตอนนั้นมีการนั่งคุยคุยกันอยู่
คุยกันเรื่องว่าจะเอากระดูกญาติพี่น้องไปรดน้ำช่วงสงกราน
แล้วระหว่างนั้นนายจ๊าบขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาบอก
คิดถึงจังเลยพี่ไม่เห็นโทรมาคุยกันเลย
คือเขาสนิทกันก็แวะมาหาถามถ่าย
เมื่อไหร่ที่ในจ๊าบเมาเนี่ยมักจะมาหาสามีภรรยาคู่นี้เป็นประจำ
สักพักหนึ่งคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามาเลยค่ะ
ตามเข้ามาเสร็จก็ตะโกนเรียกไอ้จ๊าบไอ้จ๊าบแบบนี้
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมาเลยประมาณสามถึงสี่นัด
จ๊าบก็วิ่งหนีมาที่หน้าร้านแล้วก็ล้มลงไปกองอยู่ที่พื้น
ส่วนคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไปเลย
คนยิงเนี่ยเขาก็วิ่งเข้ามา พวกหนูก็วงแตกเลย
คือหนูไม่ทราบนะคือเหตุเกิดอะมันเร็วมาก รู้แค่ว่ามีคนอะ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาปุ๊บปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง
เราเดินมาอีกทีนึงก็คือเห็นเขานอนอยู่ตรงนั้นแหละ

ก็มีคนยิงวิ่งเข้ามา
ใช่ เขาก็เรียกไอ้จ๊าบ ตอนนั้นเขาพูดว่ายังไงคนยิงเขาพูดไหม จากนั้นทีมข่าวไปที่ชุมชนบางย่าแพรกครับ

ไปพบกับภรรยาของในจ๊าบนะฮะ

ส่วนคนที่ยิงสามีคือพี่ชายแท้

โดยเฉพาะเมาเมื่อไหร่มีเรื่อง
ก่อนหน้านี้เคยยิงกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
จนเป็นคดีความเชื่อว่าพี่ชายเนี่ย
ยังโกรธอยู่ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
หลังจากที่พี่ชายยิงสามีของเธอนะฮะรอบนั้น
เธอก็ไม่เคยคุยกับพี่อีกเลยนะครับ
เพราะหนักใจกับเรื่องนี้เธอเป็นคนกลางไงครับ ใช่ ก็เขากินเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วเมาแล้วเขา ก็ต่อยกันเองแล้วก็ยิงกัน ใช่ ครับต่อยกันเองก็ยิงกัน รอบที่แล้วไปยิงกันที่ไหน รอบที่แล้วก็ในซอยเนี่ยแหละค่ะ ใช่ ใช่ ก็คดีมันก็เป็นคดีความอยู่ แต่ ว่ามันก็เหลือน่าจะฝากสุดท้าย รอบที่แล้วในซอยนี้ หลายเดือนก่อน ตอนนั้นจบหรือยัง อ่า
จากนั้นทีมข่าวไปตามหาบ้านพักของในต้นครับ

โดยทราบว่าอาศัยอยู่ในชุมชนข้างวัดบางย่าแพรกครับ
ห่างจากบ้านของคนเจ็บไปประมาณสองกิโลเมตรได้
คนในชุมชนมักจะรู้จักในต้นในฉายาว่าต้นรั่ว

ชื่อนี้นะครับเขาบอกค่อนข้างใหญ่โตในพื้นที่นะ
แล้วก็ไปเจอกับแฟนสาวของในต้นด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ย
ผู้บาดเจ็บน่ะมาหาแฟนของเขานะครับแล้วมีการคุยกัน

รับว่าในต้นเป็นคนโมโหร้าย
ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุยิงแล้วนะในต้นก็ไม่ได้เข้าบ้านอีกเลย
โทรศัพท์ไปก็ไม่รับตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ
ขณะที่แม่ของในต้นนะครับร้องไห้เปิดใจกับทีมข่าวนี่ครับ
คุณแม่ฮะ บอกหนักใจเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คนยิงก็ลูกชายแท้ส่วนคนเจ็บก็ลูกเขย
แล้วก่อนหน้านี้ลูกเขยก็เพิ่งออกจากคุกมาไม่นาน
โดย เวลาที่ ลูกเขยดื่มเหล้าเมื่อไหร่ แล้วก็ จำ อะไรไม่ได้แล้วนะครับก็จะ มี คนเหล่านี้ สู้ คดีอยู่
แล้วก็มักจะทะเลาะกับคนอื่นอยู่เสมอ

แล้วก็อยากให้ลูกชายมามอบตัวสู้คดีซะ
สอศาลาสระอี
ก็อยากให้เขามอบเหมือนกัน

มาสู้คดีเถอะ ใช่ ก็มาว่ากัน ใช่

คดีเก่านี้ก็สู้คดีอยู่

ทีนี้สำหรับเรื่องของคดีความนะคะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทวิสันฟักคำ
สารวัตรสอบสวนสพสำรงใต้บอกว่า
ขอสารอนุมัติหมายจับในต้นหรือชื่อจริงคือนายสุภาชัยสายธนูคนก่อเหตุแล้ว
ความผิดคือพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานญาติให้มามอบตัว
สืบสวนเองก็กำลังเร่งเบาะแส
เร่งติดตามตัวในต้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ